ต่อที่ปัตตานีนะฮะจากเหตุการณ์ที่มีชายคนหนึ่งหัวร้อนรถอีกคันนึงไม่ให้แซง
ควักปืนยิงซะเลยครับล่าสุดจับได้แล้ว
สารภาพเขาบอกว่ามีการขับปาดกันมาก่อนก่อนที่จะมาถึงจุดเกิดเหตุนะครับ
ตำรวจสพเมืองปัตตานีคุมตัวนายมูฮามัธยากีสาแมอายุสี่สิบหกปีนะฮะ
ซึ่งเป็นคนขับรถมิซูบิชิที่เปิดกระจกชะโงกออกไปแล้วก็ใช้ปืนยิงใส่รถกระบะ
อยู่ที่เลนขวาสองถึงสามนัดท่ามกลางคนที่สัญจรผ่านไปมานะครับ
อยู่ที่บริเวณหน้าโรงเรียนเบนจมามราชูทิศถนนสบารังอำเภอเมืองปัตตานีนะครับ
กระสุนทะลุรถเข้าไปโดนแขนของนางสาวนูริดาจารงบาดเจ็บ
จากโมโหที่ไม่ยอมให้แทรกในการต่อแถวเข้าด่านตรวจ
หลังก่อเหตุคนขับก็เร่งเครื่องหลบหนีไปนะครับ
แล้วก็มีนายฮากิมสามแม่อายุยี่สิบหกปีลูกชายนั่งมาข้าง
จะขับรถเข้าไปที่ด่านแต่รถกระบะของนายอิสมานนั้นไม่ยอมหลบให้
เมื่อพ้นด่านนะก็รถคู่กรณีนั้นเขาให้ไปก่อน

พอไปถึงแยกไฟแดงรถกระบาดของนายอิสมานนั้นขับปาดหน้า
จากนั้นลูกชายโมโหครับเอาปืนออกไปยิงใส่
แล้วก็ไม่ยอมจอดลงไปดูคนเจ็บเพราะว่ากลัวจะมีเรื่องมากกว่านี้
ขอโทษอีกฝ่ายทำให้เกิดเรื่อง
หลังประกันตัวก็จะไปเยี่ยมคนเจ็บแล้วก็เยียวยาคู่กรณีเพราะว่าไม่อยากให้มีปัญหากัน
ส่วนลูกชายเพิ่งจะพ้นโทษคดีฆ่าคนตายเพียงเจ็ดเดือนเพิ่งจะออกมา
ตอนนี้ลูกชายหายตัวไปแล้วนะครับ
ทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกยานพงศ์อุบลบานครับผู้กำกับการสพเมืองปัตตานีก็บอกว่า
เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดจากการบันดาลโทษะขณะที่ขับรถปาดกันไปมา
คนขับรถคันก่อเหตุไม่คิดว่าลูกชายจะอารมณ์ร้อนถึงขั้นกับชักปืนไปยิงเขา
ตอนนี้สั่งการให้ติดตามจับกลุ่มมาให้ได้เพราะว่ายังคงหลบหนีพร้อมกับปืนที่ใช้ก่อเหตุ
โดยประสานญาติหากพบตัวให้รีบนำไปมอบตัว
นะฮะแล้วก็จะมีการนำตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ